ต่อไปข่าวซีเรียสแล้ว ตำรวจทางหลวงเจอรถกระบะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนโหลดเตี้ย ครับ
ไม่จอดเนี่ย ไม่จอดมีพิรุธเนี่ย พิรุธแล้วหนียิ่งมีพิรุธใหญ่เลย
คือผมบอกไว้ก่อนเลยนะ รถคันนี้ ข้างๆดูข้างๆ คือไม่ใช่สี่ประตูนะ แบบแคป อ่าแบบแคปครับ ค่ะ อ่ามีแคป อ่า เออ
น่าจะสักห้า เฮ้ยเมื่อกี้ลอกพี่เหรอพี่บอกไปแล้วว่าเจ็ด เออ อ่าอ่า
หกก็ได้หกเจ็ดดอมเดาว่าแปด เออ เออ นี่คือช่วงที่รถกระบะ
ซูซูสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้านหน้าแต่ด้านหลังติดนะ
พยายามขับหนีตำรวจทางหลวงครับตรงนั้นเป็นพื้นที่ของทางหลวง
อายุทยา ยุทธยาพระนครศรีอยุธยาไปตามถนนสายเอเชียครับ
ระหว่างทางเกือบจะเฉียวชนรถยนต์ชาวบ้านอะแต่สุดท้ายครับ
ไปได้แค่ห้ากิโลเมตรตำรวจสกัดจับได้ที่ถนนสายเอเชียนั่นแหละ
ระหว่างกิโลเมตรที่ สี่สิบหก กับ สี่สิบเจ็ด ตำบลท่าตออำเภอมหาราช
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนบ่ายสอง ยี่สิบสองธันวาคม

แปดไหมแปดไหม ถ่ายมายังคุณผู้ชมถ่ายมายัง
ข้างในมีไหมมีไหม อ่า มีอีกไหม
เราไม่มีตอนลงให้ดูแต่อยากจะบอกว่าสิบสี่คนครับ
เฮ้ยนั่งยังไง โอ้โห เออนั่งเรียงเลย นี่ฮะ
นี่ครับเขาอยู่กันในรถกระบะแบบแคปสิบสี่คน
ไม่ได้มีผู้หญิงอย่างเดียวคือมีผู้ชายด้วยนะ อ่าใช่
ตัวก็ไม่ได้เล็กเลย นี่แหละฮะอยู่ในนั้นครับ
แต่ละคนไม่มีหนังสือเดินทางจึงควบคุมตัวแรงงานทั้งหมดไปยังตู้ทางหลวงอ่างทองนะครับ
ซึ่งเป็นเขตติดต่อพระนครศรีอยุธยาเพื่อส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะครับ
นายสัญญาแสงสว่างอายุยี่สิบสองปีคนขับรถกระบะสารภาพบอกว่า
ไปรับดิคนงานสิบสี่คนเนี่ยริมถนนที่อำเภอวังเจ้าจังหวัด
เพื่อไปส่งที่ปลายทางกรุงเทพมหานคร
จึงแจ้งข้อหารู้ว่าคนต่างด้าวคนใดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมาย
แล้วให้เขาพักอาศัยซ่อนเร้นหรือช่วยเหลือ
เพื่อให้คนงานต่างด้าวนั้นพ้นจากการจับกลุ่ม
อันนี้เป็นตามพรบเข้าเมืองนะโอ้ยโทษหนักนะครับ
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีนะแล้วก็ปรับไม่เกินห้าหมื่นบาท
หากินอย่างอื่นดีกว่าครับอย่าไปทำแบบนี้เลย นะฮะ อืม